คุณผู้ชมคะวันดีแบบนี้ค่ะ

อย่างเล็กเจษดากับคุณแม่นมนั่นเองค่ะ
พร้อมเจาะลึกเรื่องราวชีวิต
ส่วนตัวเลยนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกับพี่แจ๊คเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะอยากจะเล่าให้ฟังว่าที่นี่แหละค่ะ
เป็นสวนเป็นดอกกล้วยไม้ที่ศิลปินท่านหนึ่งนะคะ
ก็ใช้ชีวิตอยู่กับมันแล้วก็คุณแม่ปลูกกันมาค่ะ
สร้างตัวเองค่ะแล้วก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเลยนะคะ
ซึ่งคนนั้นก็นี่เลยอยู่ตรงนี้นะคะ

สวัสดีค่ะ น้องเล็กเจษฎานั่นเองนะคะ

คือจริงเห็นหล่อแบบนี้นะคะคุณผู้ชม

ครับ คือตัดดอกกล้วยไม้แบบนี้ขายตั้งแต่เด็กเลย
ก็คือผมเกิดมาก็เจอสวนแล้วครับผม
คือแต่ก่อนเนี่ยก็คือปลูกตั้งแต่แบบสวนมะขามสวนฝรั่ง
มาคุยกับแม่ไหมคะ ก็มาถึงก็จะคิดถึงอะไรกันอย่างนี้ประจำอะไรเงี้ย ค่ะสมัยเด็กเขาจะแบบโอ๊ยบ้านไม่มีตังค์หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราแบบ อายไหมตอนนั้นอะ คือ ก็

คือแบบพอปิดเทอมอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบ

จะมีเงินอะไรเงี้ยสมัยเด็กๆเนาะพอปิดเทอม

ศกาลพวกทำบุญอย่างเงี้ยผมก็เอา

กรรมเองแล้วก็ไปขายที่วัดแล้วก็ได้เงิน
มาแล้วก็เก็บเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับที่
สามารถทนได้คือตอนนั้นก็คือที่ผม
ก็คือสามารถเรียนทั้งจบปริญญาตรี

แล้วก็ แม่แม่จบโทแล้ว เด้อ อ้าวเหรอ ดีใจ จ้ะเขาเขาแอบไปเรียนเงียบๆนะ ใช่วันรับปริญญาก็ถึงมา บอก ได้ ใช้อะไรเงี้ย บอกอะไร เงี้ยครับ ก็คือทำทุกอย่างให้ครบอะครับก็คือบ
วดให้ด้วยอะไรทุกๆอย่างเนี่ยครับก็คือให้ให้สมบูรณ์แบบ
ไม่อยากให้เขาทำเอ่อไม่อยากให้เขาทำงานเหนื่อยอะไรเงี้ย
ผมก็อยากจะแบบเหมือนหาอะไรที่แบบเขาสามารถอยู่นิ่งๆ
แล้วแบบเหมือนมีเงินเข้าตลอดเวลา

นะก็คิดถึงบอกคิดถึงนะรักนะ
อะไรอย่างนี้นะ คือทำดีที่สุดแล้ว
มีสตังค์เขาก็เอามาให้ ใช่

วันแม่ครับก็ขอให้นมมีสุขภาพแข็งแร
นะครับ แล้วก็ให้นมมีความสุขมากๆนะครับ

จ้า ก็ขอให้เล็กจงเจริญเจริญทำอะไรก็ให้สมความปรารถนานะ แม่ให้พรลูก ใครดูแล้วยังไม่กอดแม่ก็รีบกลับบ้านไป
ไปกอดไปไหว้แม่เลยนี่ถือว่าซึ้งตามนะวันนี้ขอบคุณน้องเล็กและแม่นมด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังมาใหม่นะ แม่นะ ขอบคุณครับพี่แจ๊คครับขอบคุณ ครับขอบคุณครับ ก็อิ่ม
อิ่มใจไปนะคะในช่วงเวลาแห่งความรักวันแม่แบบนี้นะคะ
ถือว่าเป็นคู่แม่ลูกที่ผ่านอะไรกันมาเยอะทีเดียวนะคะ
หนึ่งเนี่ยพี่เล็กก็ประสบความสำเร็จในวงการแล้วแหละนะคะ พี่เล็ก เจษฎานี่อยู่ในวงการ ใช่ ค่ะ
บันเทิงมานานมากแล้วนะคะจาก
วงเนี่ยก็เคยเล่นนะดราม่า
ใช่ดราม่าบทหนักแบบนี้

อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นลูกกระตันอยู่จริงนะคะ